นี้มาอัปเดตเรื่องของความรักที่ แบบ งุนงงงกันอยู่แต่ ว่าหลายคนก็บอกว่าฟังแล้วก็พยายามจะเข้าใจ ค่ะ คุณ มัน มันยังไง เออ
อีกหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มีรายชื่ออยู่
นั่นก็คือพี่บอยปกรณ์นั่นเองเพราะว่าเป็นพี่ชายคนสนิทของน้องในกลุ่ม
ตอนแรกถูกพาดพิงนะคะว่าเออมันเป็นบอยหรือเปล่า

แต่ท้ายที่สุดหลายคนบอกอ้าวแล้วอย่างนี้ที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้

นักแสดงหนุ่มอเล็กธิรเดชค่ะออกมาเปิดปากถึงเรื่องความสัมพันธ์
กับนักแสดงสาวไซส์มินิเต้ยจรินพร
ก็สร้างความฮือฮาให้กับหลายคนอยู่ไม่น้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดนี่แหละเจอคู่จิ้นของเต้ยอย่างบอยปกรณ์

บอยก็บอกว่าจริงรู้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ก็ยินดีด้วยหากว่าทั้งคู่จะคบหากัน
ส่วนตัวเองก็มองว่าบอยเองไม่ใช่ตัวหลอกนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่ตัวจริงตั้งแต่แรกแล้ว
ทั้งนี้ค่ะบอยก็บอกว่าเป็นห่วงเต้ย

ที่จะต้องเจอกับกระแสข่าวในแง่ลบ

แล้วก็คนที่รักทั้งเต้ยทั้งอาเล็กและอเล็กซ์
ให้เปิดใจหน่อยไม่อยากให้ดราม่ากันค่ะ

ก็มาบอกว่าเออตอนนี้คุยกันอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นขอคำปรึกษาอะไร
เพราะว่าผมว่าแบบคือถ้าคนสองคนจะคุยกัน
ก็คงจะแบบมีเวย์มีวิธีทางของตัวเองอยู่แล้ว

ไม่ใช่ตัวรอเพราะว่าผมไม่ใช่ตัวจริงแต่แรกแล้ว

ใครที่รู้จักเต้ยคือจะรู้เลยว่าเต้ยเขาเป็นคนน่ารัก

คือมันก็เป็นเรื่องของแบบคนสองคน

ก่อนหน้านี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็

แล้วก็ความจริงแล้วเป็นกำลังใจให้
อยากให้ คนเข้าใจเขามากกว่า

อย่างหนึ่งเนี่ยมักจะมีคอมเมนต์บอกว่า

เล็กซ์แล้วก็อเล็กซ์เขาคุยกันแล้ว

ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณวันที่สิบเก้าตุลานู้น

คนแรกที่รู้พอตกลงปรงใจจะคบคุยกับเต้ยใช่ไหมคะ
เขาบอกอเล็กเรนเดลเป็นคนแรก

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้
เล็กซ์เองบอกว่าไม่อยากจะปิด
ก็เลยอยากจะบอกอเล็กซ์เรนเดล
หลายคนเหนื่อยไหมรู้สึกเหนื่อยมากเลย
ต้องตั้งสติกับอาเล็กกับอเล็กซ์นะคะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
ทั้งสองคนรักกันนะคะก็ยังไงก็อวยพรให้พวกเขาด้วย
รอติดตามผลงานต่อไปดีกว่านะคะ